แจกแบบไม่หยุดยั้ง แจกไปแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คัน และยังคงเดินหน้าแจ
กต่อถึงสิ้นปี ยาวไปจนครบ สองร้อย คัน รีบส่งฝามาลุ้นโชค

ส่งฝาเลย และมอเตอร์ไซ
Line Limited Edition สุดเท่คันที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง จะเป็นของใคร ไปดู
กันเลย พร้อมแล้วก็โกยเลย โกยเลยค่ะโกยเลยสูงอีกค่ะ โกยไปโกยไปโกยไปเลย สูงเลยกระจายความโชคดีกันไป ผู้โชคดีจะมาจากจังหวัดอะไร ได้แล้ว ยินดีด้วยค่ะ และผู้โชคดีได้แก่ คุณรินต้า
โพบุตรจากจังหวัดนครศรีธรรมราช กติกาลุ้นล้านและมอเตอ
คำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อ
นามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่ง
คันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์

ข่าวเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที